กลับมาเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมาดูความหน่อยดีกว่าช่วงนี้เออ
อากาศร้อนมาแบบนี้ก็ต้องนึกถึงริมทะเลใช่ไหมคะ
ลงใต้กันไปจะพาคุณผู้ชมไปนี่

เป็นไงแค่สะบัดผมแค่นั้นเองก็สวยมากแล้วนี่สุดปังจริงค่ะ
แม่ก็คือแม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะโพสต์ทั้งทีมันต้องร้อนระอุแบบนี้แหละค่ะ
มัมพลอยเข้ามาพร้อมกับแคปชั่นว่างี้นะจ๊ะรับแดดสกรุปเออปล่อยใจฝันซะหน่อย
แฟนคลับก็ขานรับเลยเห็นมัมลุคแซ่บเผ็ดแบบนี้นะคุณผู้ชมอุ้ย
ฝันดีกันทั้งประเทศฝันตั้งแต่ตอนกลางวันเลยเห็นแบบนี้นะฮะ
บางคนก็แซวแบบน่ารักบอกว่าเห็นแล้วอยากฟาดก้นนะคุณแม่

บแถมผิวแทนสวยนะ
เรียกได้ว่าในระหว่างที่มัมพลอยเชอร์มานนี่นะ

แฟนก็ติดตามเอาจากช่องทางโซเชียลเขาก่อนแล้วกัน

เรียกว่าเป็นกำไรคนดูคุณผู้ชมนะคะ
คนที่เข้าไปคอมเมนต์คุณมัมพลอย

ต้องคอมเมนต์บอกว่าเกินไปคุณมาม
ไปพลึบพลับแต่เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชม
คุณคริสหอวังก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ นี่เป็นไงล่ะคะ
ภาพริมทะเลนะคะเรียกว่าโอ้โห miss you เหมือนกันนะคะ
Miss Baby เลยเห็นภาพนี้ค่ะหูไฟลุกพลึบพลับนะคะ
เซ็กซี่มากนะคะเรียกว่าไม่ยอมกันเลยนะคะสู้ได้ทั้งสองคน
เชียร์ทั้งสองคนทั้งคุณพลอยแล้วก็คุณคริสหอวังนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วแต่ละคนนี้สุดแซ่บเลยนะ ใช่นะคะ
ก็ยกให้เป็นนะคะดีว่าแห่งภาคพื้นทะเลในช่วงนี้ไปเลยนะคะ
ให้สิบเต็มสิบไปเลยจ้า เออพูด